ต่อกันที่เหตุการณ์ทางภาคใต้นะครับ
วันนี้ทหารมีการเข้าไปทลายแหล่งผลิตระเบิดของกลุ่มก่อความไม่สงบที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
ขณะตำรวจเองก็มีการออกหมายจับ หก ผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องครับ
ทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ส่วนที่กำลังกับชุดสุนัขสงคราม สาม ชุด ปฏิบัติการขึ้นพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาตะเว ที่ตั้งอยู่หลังหมู่บ้านบือแจงหมู่สี่ตำบล บงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
หลังได้รับบ่อแสของกองกำลังติดอาวุธ อาร์ เค เค ที่บุกไปยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
เหตุเกิดวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยใช้เทือกเขาหลังหมู่บ้านเป็นแหล่งผลิตวัตถุระเบิด เพื่อนำไปก่อเหตุในอำเภอต่างๆของจังหวัดนราธิวาส
โดยเจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าเข้าไปบนเทือกเขาลาดชันเต็มไปด้วยโขดหินรวมทั้งต้นไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทางเดินใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับจึงไปพบเป้าหมายอยู่ห่างจากค่ายพักชั่วคราวที่ที่ทหารเคยบุกยึดเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาประมาณสองร้อยเมตรครับ
แล้วก็ไปพบสถานที่ที่ถูกปรับให้เตียนโล่งนะครับปกคลุมไปด้วยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในการอำพรางการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่หากใช้เฮลิคอปเตอร์ในการบินสำรวจก็จะพบเห็นได้ยากครับ
โดยของกลางที่คนร้ายซุกซ่อนไว้ตามซอกหินและโคนต้นไม้ใหญ่ประกอบไปด้วยเสื้อผ้า ผ้าพันคอ สัญลักษณ์ของทหารพรานกรมที่ สี่
กางเกง สวิตช์ไฟฟ้าที่ใช้ตัดวงจร รวม ไปทั้งแผนวงจรไฟฟ้าที่ใช้ต่อกับวัตถุระเบิด และของกลางอีกหลายรายการครับ K.
จากการเคลียร์พื้นที่โดยรอบคาดว่ากลุ่มคนร้ายไหวตัวหลบหนีทันไปก่อนหน้านี้ไม่นานครับ
เจ้าหน้าที่จึงเก็บของกลางทั้งหมดส่งกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายต่อไป
ส่วนความคืบหน้าของคดีบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอมร้องล่าสุดตำรวจออกหมายจับเพิ่ม หก คนประกอบไปด้วย
นายสือดีปูเต๊ะอายุ ยี่สิบแปด ปี
นายยากีวะงอยอายุสามสิบสี่ปี
นายซูไบดีซาฟรุอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายอดืออานันต์บือราเฮงอายุ ยี่สิบหก ปี
นายอับดุลเลาะเจาะเลาะอายุ ยี่สิบหก ปี
และนายอับดุลฮาเลงโนะอายุ ยี่สิบห้า ปี
รวมผู้ต้องหาที่ถูกออกไม้จับก่อนหน้านี้สองคนรวมเป็นแปดคนแล้ว
จากยอดผู้ต้องสงสัยทั้งหมด ยี่สิบหก คนครับ